อาซิงเจโยเอ

เปลี่ยนจากซินเจียยู่อีเป็นว่ออ้ายดีได้ไหมล่ะ

แน่นอนล่ะตุ๊ดจีนเนี่ยปีนึงมันมีครั้งเดียว
ใช่ไง แต่รักเดียวเนี่ยมีให้ทั้งปี

สนุกสนานยามบ่ายกับเราสองคน

อยากให้คุณผู้ชมมาร่วมสนุกกับเราด้วย

พูดคุยกับเราผ่านช่องทางไลน์นะฮะ
ส่งมาข้อความเนี่ยฟรีไม่คิดกระตังอยู่แล้ว
ใช่ค่ะเราอ่านทุกข้อความเลยนะคะ
ส่วนวันนี้นะครับเรื่องราวข่าวสารรับตุดจีน
มันมีเยอะแยะมากมายมีเรื่องอะไรบ้างนั้น
ไปดูเลยในช่วงของสบัดข่าวเด็ด
เหลือเชื่อครับเจองูระยะประชิด
แต่งูมันไม่ฉกซะอย่างนั้น
งานนี้เขาเชื่อว่าพญาครุฑช่วยคุ้มครอง
เดือดกลางถนนเหตุเกิดเพราะขับช้า
งานนี้บานปลายถึงขั้นปาดรถชักปืนคู่

ว่าแต่โจรมันเข้ามาแล้วทำไมหัวมันติดอย่างนี้
งานนี้ก็ร้องโอดโอยขอให้ช่วยที
หลากหลายเรื่องราวจะเป็นอย่างไรในวันนี้
เดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
กลับมาแล้ว

นี่ไงชุดไม่แดงไม่มีแรงอ่านข่าว
นี่ฉันแยกไม่ออกอันไหนเก้าอี้อันไหนคุณเนี่ยค่ะ

เพราะฉะนั้นนะครับมาติดตามพวกเราเนี่ย

มีคนคนหนึ่งตัดสินใจเดินเข้าป่า
แล้วไปเจอกับงูตัวหนึ่ง
เรื่องของเรื่องเจองูตกใจก็พอแล้วนะ
แต่ว่างูเนี่ยนะฮะมันไม่ทำอะไรเลย
เขามีความเชื่อว่าเขาน่ะพกเหรียญพญาครุฑไป
งูมันก็เลยไม่ฉกครับ

แต่ว่าเขาไม่แผ่แม่เบี้ยนะครับ
เพราะว่าผมพกเหรียญพญาครุฑนะครับ

ติดกระเป๋าเวลาเดินป่าตลอดนะครับ
เขาจะไม่ถกขึ้นมาแผ่แม่เบี้ยนะครับ

เหมือนจะมีพลังลึกลับอะไรบางอย่าง

เขาเอาคลิปนี้ไปโพสต์ไว้แล้วนะ
แล้วก็บอกว่าเขา พก เหรียญพญา ครุฑเข้าป่า ตกใจสะดุ้งหน่อยหนึ่งนะครับ

เจองู ตัวนี้ แต่มันน่ะไม่ ฉกเพราะว่าผม พก
โอ้โห เรียกได้ว่าไม่ไหวติง

เดี๋ยวก่อนคุณจะเล่นคนเดียวไม่แบ่งดิฉันเลยเหรอ

นั่นน่ะสิ มันอยู่นิ่งอยู่เฉยแบบนี้เลยครับ
โอ้โหคุณผู้ชมทีนี้หลายคนไปเห็นคลิปนี้แล้วก็แสดงความคิดเห็น

เพราะว่าอยู่กับลุงมาตั้งแต่เด็กเนี่ยชอบตามเข้าไปในป่า
ลุงมีวิชาไล่ยุงไล่พิษไข้ป่าไล่พิษงู
คนในหมู่บ้านโดนงูเห่ากัดหลายชั่วโมงกว่าจะถึงโรงพยาบาลเนี่ยนะ

แต่ผมชอบอย่างหนึ่งมีวิชาไล่ยุงเนี่ยช่วยมาบ้านผมหน่อย

ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะช่วยได้ผลจริงหรือเปล่า
แต่ก็มีหลายคนอยากรู้ว่า
เอ๊ะแล้วการพกเหรียญพญาครุฑแบบนี้
ได้จริงเหรอคะคุณพงษ์ช่วยบอกหน่อยค่ะ
ผมก็จะพกอันนี้ครับ
เหรียญห้าปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสองนะครับ

เขาว่าอย่างนั้นแต่อย่างนี้คุณผู้ชมดูแล้วฟังหูไว้หูนะ
ไม่ใช่เชื่อไปซะหมดเพราะคุณบอกว่าคุณพกเหรียญห้าบาทพญาครุฑ
พอคุณเจองูแล้วคุณปรีเข้าใส่ โอ้โหบางตัวมันไม่ได้สนนะคะ
ใช่โอ้โหแต่อย่างนี้คนที่เขามีความเชื่อเนี่ย
บอกว่ามันเป็นเครื่องรางของขลังที่มีพุทธคุณขึ้นชื่อ
ด้านอำนาจบารมีเสริมพลังเรื่องของผู้นำและป้องกันพูดผีปีศาจ
ไม่ให้เข้าใกล้ได้ ส่วนในเรื่องของงูเนี่ยตามปกติแล้วนะ
พฤติกรรมทั่วไปของงูมันกลัวคนอยู่แล้วอะคุณ
มันก็มักจะหลบจะซ่อนนะส่วนงูเห่าที่เจอเนี่ยมันก็หลบอยู่ใต้แผ่นกระเบื้องไง
อืมมันก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเจอตอนที่มันกำลังหลบอยู่เออ
แล้วแล้วงูมันไม่เห็นไงคุณ ก็อยากจะให้ดูคลิปนี้นะ
ตอนเขาถ่ายนะคุณผู้ชมนะคุณเห็นไหมถ่ายจากด้านหลัง
คือเรื่องของเรื่องนะคุณเคยสังเกตไหมงูเห่างูจงอางเวลาเขาจับด้วยมือเปล่า
เขาจะจับจากด้านหลัง เพราะมันไม่เห็นมันไม่รู้ว่าเรากำลังเดินมาจับมัน
เออแต่เวลามันขยับหรืออะไรเนี่ยจากที่สังเกตในคลิปนะ
มันมีความสามารถในเรื่องของการจับการเคลื่อนไหวได้
โดยเฉพาะด้านหน้าที่มันมองเห็นนะอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่นำมาแชร์กันนะคะ
คุณผู้ชมก็ต้องขอบคุณคลิปนี้นะจากติ๊กต๊อกคุณพงบาติกด้วยนะคะ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องของความเชื่อแหละแต่ถ้าหากว่าใครไปเจองูแล้ว
ก็เอาตัวเองให้รอดดีกว่าแจ้ง ถอยออกมาค่อยถอยออกมาอย่าวิ่งนะ
อันนี้สำคัญที่สุดคืออย่าวิ่งค่อยถอยค่อยถอยตั้งสติ
แล้วเรียกกู้ภัยมาช่วยจัดการกับเจ้างูดีกว่า ให้ผู้เชี่ยวชาญเขาช่วยเราแล้วกันนะคุณผู้ชมนะ
ส่วนเรื่องนี้เราต้องช่วยตัวเองดูแลความปลอดภัยของตัวเองก็คือเรื่องของการขับรถขับรานั่นเองนะคะ
เจ้าของรถคันนี้ถึงกับงงสิคะเพราะว่ามีเก๋งคันนี้หรือมีรถคันนี้ย้อนสอนมายังไงก็ไม่รู้ค่ะ
อ้าวคุณ ดูเลยค่ะถ้าเป็นคุณชนะคุณงงไหมคะ เนาะ อืมก็งงนะครับคือ เรื่องของเรื่องถ้าเราเจอรถที่เขาไม่เคารพกฎจราจร
แล้วขับออกมาแบบนี้มันก็อันตรายนะ ก็คือเห็นเลยว่าขับย้อนสอนมาฝั่งที่รถที่มีกล้องหน้ารถเนี่ยกำลังไป
แต่ถามว่าถ้าคุณจะย้อนอะจะย้อนทำไมตรงนี้ทางมันก็แคบอีกเลนหนึ่งก็คือไปได้แล้วอะ
ก็เป็นคำถามเกิดขึ้นแหละคุณชนะ นะแต่ต้องขอบคุณเจ้าของคลิปนี้นะที่เขาเอามาแชร์ให้ดูแล้วก็เห็นถึงความใจเย็น ครับ
คือพอเขารู้แล้วแหละว่ารถเก๋งดำเนี่ยไม่ยอมไม่ยอมหลบแน่เขาก็เบี่ยงออกเองเลยนะคะ
แต่ว่าตอนนี้เราก็ยังไม่ทราบสาเหตุจริงว่าเก๋งดำคันนี้ทำไมต้องย้อนสอนมาแบบนี้แล้วเปิดไฟกระพริบด้วยอะค่ะ
คือคนที่เขาดูคลิปนี้เขามองไปสองมุมคือเรื่องอาจจะต้องเขยิบให้เขาหน่อยไหม
แต่เรื่องของเรื่องก็ในเมื่อขับมาผิดกฎจราจรอะจะขยับทำไมล่ะ ทำไมต้องมาทางนี้นะ
ก็มีคำถามเยอะเลย อ้าวอย่างเช่นคลิปนี้ครับคุณผู้ชมรถกระบะคันหนึ่งก็ขับย้อนสอนมา
แต่เนี่ยหลักเลยกระบะย้อนสอนมาต้องถอยเพราะเขาเบียงหลบไม่ได้ครับ
โอ้โน่เลย นี่แหละครับไม่น่ามาเจอแบบนี้ นะ
คือเรื่องของเรื่องขับย้อนสอนมาเขาก็ตรงต่อไปไม่ได้สิ
จะให้เขาหลบยังไง โอ้ต้องถอยอะนะคะ
กระบะคันนี้ก็เลยต้องยอมถอยกลับไปแต่สุดท้ายยังไงรู้ไหม

เพราะว่าเรื่องของเรื่องคนที่ขับรถกระบะคันนี้มาเนี่ย
เขาไม่ยอมอะ เขาลงจาก รถมาด้วยเห็นไหม ไม่ยอม สิคุณ
มาต่อว่าคนที่เขาขับรถที่มีกล้องหน้ารถว่าทำไมไม่มีน้ำใจล่ะ
ไม่ขับออกไปซะหน่อยคือมันพูดยากนะ
ถ้าจะให้ต้องมีน้ำใจกับคนที่ขับรถผิดกฎจราจรมาเนี่ย
เราก็เห็นเห็นอยู่แบบเนี้ยนะคะใช่ซึ่งเหตุการณ์ตรงเนี้ยนะ
เกิดขึ้นอยู่ที่หน้าศูนย์มิซูก่อนถึงนวรรณครจังหวัดปฐุมธานีนะคะ
เขาก็บอกว่าคือเจ้าของคลิปที่เป็นคนขับรถมาแล้วมีกล้องถ่ายเนี่ย
เขาไม่หลบให้เพราะว่ากระบะเนี่ยมันย้อนสอนมาใช่ไหมคุณ
กระบะก็เลยถอยไปจอดอย่างที่คุณชนะเล่านี่แหละ
แล้วก็ลงมาต่อว่าว่าคนที่เป็นเจ้าของคลิปเนี่ยไม่ยอมหลบให้
สักพักค่ะผู้หญิงที่นั่งมาด้วยก็ลงมาห้ามนะคะ
แล้วก็บอกกับคุณนพรัชว่าพี่ไปเถอะพี่ไปเถอะเดี๋ยวหนูเคลียร์
ไม่อยากจะมีปัญหาเออนะคุณผู้ชมก็ต้องขอบคุณคุณผู้หญิงคนนี้แหละนะ
ที่มาช่วยเหมือนกับสยบความเคลื่อนไหวต่างที่จะเกิดขึ้น
แต่เรื่องของเรื่องพอในช่วงที่เหตุการณ์มันเกิด
ก็คงไม่ได้คุยกันดีเท่าไหร่ต่างคนต่างก็หัวร้อนลักษณะแบบนั้นนะครับ
แต่เอาคลิปนี้มาให้ดูคือเราอยากจะฝากเตือนเรื่องของจิตสำนึก
ในการที่จะเคารพกฎจราจรเพราะอะไรรู้ไหม
เรื่องของเรื่องถ้าเกิดว่าคนที่เขาขับรถตรงมาแล้วเขามีกล้องหน้ารถอยู่เนี่ย
เกิดเขาเบี่ยงออกแล้วเกิดอุบัติเหตุล่ะ เออก็เป็นไปได้
มันเป็นเพราะว่ารถกระบะที่ผิดกฎหมายมาแบบนี้ ใช่ไหมล่ะ
แล้วเนี่ยค่ะถนนเส้นใหญ่มีหลายเลนด้วยนะคะก็อันตรายมากมากเลยนะ
เพราะฉะนั้นเราอยากจะให้ทุกคนเคารพกฎเอาไว้ก่อนป้องกันอันตรายนะคุณนะ
เรื่องนี้เรื่องของสายซิ่ง สายซิ่งสายแว้นคุณผู้ชมค่ะ โอ้โห
ตั้งใจมาเลยบิดมาเต็มเหนียวแล้วให้เพื่อนถ่ายกล้องเอาไว้
ถ่ายไปเลยนะเพื่อนรับรองเท่แน่
ปรากฏว่าไม่ใช่อย่างนั้นสิจุดจบเป็นยังไงเอาดูค่ะ

กะแงนแบบเท่
โอ้โหนี่มาตอนมาเอาดีเอ้าล้มไปซะแล้ว
สุดท้ายไม่เท่หรอกครับ

กองกับพื้นแบบนี้ไม่เท่หรอกครับ

คุณผู้ชมฟังผมผมอ่านตามชื่อเพจเฟซบุ๊กนะครับ

แล้วเรื่องของเรื่องคลิปนี้เนี่ยโอ้โห
เอามาให้ดูกันก็เพื่อฝากเตือนกัน
ไม่ใช่ว่าดูแล้วไปทำตรงทำตามอยากได้คอนเทนต์สนุกสนาน

อันตรายเจ็บตัวเสียของเสียเงินเสียใจ

ฝ่ายหนึ่งก็เป็นรถกระบะที่บรรทุกของมา
อีกคันนึงก็เหมือนเป็นรถเก๋งที่ขับรถตามหลัง
คือรถกระบาดที่บรรทุกของเนี่ย

แต่รถคันหลังเขาเหมือนประมาณว่าไม่ไหวแล้วอะ
แซงให้ได้ก็ปาดไปปาดกันมาสุดท้ายก็มีเรื่องแล้วครับ

เขาขับช้ายนะครับ

ของผมเสียหายเนี่ย

มึงเป็นผู้หญิงคนเดียวเนี่ยมึงจะกลัว

ชดใช้ค่าเบรกที่เสียหายไป

ความไป แล้วก็ให้เขา

แต่ก็

เป็นตำรวจ อะ

ไปดูค่ะ
แล้ว
มึงถ่ายรูปกูอะ

คุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะคะครับ

กันโดยพี่สาวของผู้ชาย

พอรถน้องชายอ่าพอ

มอเตอร์ไซค์มานะน้องชายเธอ

ก็ไปด่าเขาด้วยบอกว่า

เขาก็รีบไปแจ้งความเลยนะโดยตำ

คุณผู้ชมครับค่ะซึ่งตอนนี้ก็

น้องชายของเธอนั้นถ่ายรูป

ผู้โดยสาร

หนูกดไม่ได้กดถึงหนึ่งนาทีเลยเมื่อ

บอกว่าไม่ให้รับเงินโอนเหรอ
แบบนี้ถ้าขนส่งเขามีกฎแบบนี้นะ
โอ้โหเขาจะจองตัวเครื่องบินกันยังไง

เดี๋ยวนี้เขาก็ใช้เงินโอนกันหลายคนนะ

แล้วเขาเนี่ยจะโอนเงินให้

แต่สุดท้ายพอขึ้นมาโดนแท็กซี่

บอกว่าเสียเวลาทำมาหากินบ้างนะ

โอ้โหอย่างที่คุณผู้ชมได้ยินไปนะฮะ

ทำไมพี่ถึงพูดขนาดนี้นะ

แต่ละคอมเมนต์ก็สุดทั้งนั้นนะครับ

ก็ให้ข้อมูลเนาะบอกว่าถ้าไม่พอใจจริงก็ไปร้องเรียนไหมล่ะเขามีสายด่วนอยู่นี่
ห้าแปดสี่ เออนะคะก็หลากหลายความคิดเห็นคุณผู้ชมแล้วก็เชื่อว่าหลายท่านนะใช้บริการพี่แท็กซี่ก็ประทับใจหลายคน
บางคนมีร้องเพลงให้ฟัง ใช่คือจะบอกให้ว่าแท็กซี่เนี่ยที่เขาบริการดีๆก็มีเยอะแยะ
ค่ะ ใช่ไหมแต่เรื่องของเรื่องบางครั้งเราเอาเรื่องราวพวกนี้มาเล่าสู่หน้าจอเนี่ยไม่ใช่มาประจานหรืออะไรยังไงนะ
แต่จะให้ดูกับพฤติกรรมแบบนี้ว่าบางทีบางครั้งบางครั้งก็ไม่ควรทำ เออดูเป็นเยี่ยงแต่อย่าเอาอย่างนะคะ
อย่างที่ฉันเป็นคนนึงนะที่ก็ไม่ได้พกเงินสดก็จะบอกพี่แท็กซี่ว่าหนูสะดวกโอนพี่สะดวกรับไหม
เขาก็โอเคก็หลายคนก็ว่ากันไปนะคะ
อีกเรื่องหนึ่งมาเตือนกันทุกวันก็คือโจรค่ะ โอ้โห
แต่ว่าคราวนี้มาแปลกมาเหนือเหนือความคาดหมายนะคุณชนะนะเหนือแบบไหนล่ะเงยหน้ามองฟ้าแล้วก็ไปดูค่ะ
นั่นห้อยอยู่นะ พี่เปิดไฟก่อน เปิดไฟ เปิดไฟก่อนพี่อัน เปิดไฟเปิดไฟถ่ายรูปไว้ เปิดไฟถ่ายรูปไว้ก่อนพี่ เออ โอ้โห ลูกไหม เฮ้ยเอ็งมาไหน เด็กน้อย ลูกใคร ใคร มันจะลงยังไงจะเอาออกยังไง

ติดตรงนี้ เอ้าแล้วมันร่วงมันน้ำติดยังไงวะ ลอยไปขามันลงมาได้ไงวะ มันติดเหล็กดัดมันจะออกได้ไง หัวมันติดเหล็ก มันชันรถแรงๆ มาแล้วครับ ไม่ตอนเข้ามันเข้าได้ตอนออกออกไม่ได้ โอ้โห ห้อย
นี่คุณผู้ชมพอเปิดไฟนะตอนนี้ยังมืดอยู่ใช่ไหม

สักพักเปิดไฟมาเลยเปิดไฟมาสักพักเท่านั้นแหละ

ทำทำทำทำทำโอ้โหนี่มันอีธานฮัน

แต่ห้อยตัวลงมาอย่างนี้เหตุผลเพราะว่า

โอ้โหเป็นยังไงล่ะกรรมตามทัน
นี่ค่ะสภาพของหัวขโมยอะ
ด้วยแน่ล่ะค่ะเพราะอะไรคะเขามาขโมยคงจะขโมยโทรศัพท์แหละ
เพราะมันเกิดขึ้นอยู่ที่ร้านขายมือถือที่ตลาดนัดวังหมีตำบลวังหมี
อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชศรีมาค่ะก็คงจะพลาดท่านะคะ
หัวไปติดเหล็กอะมันก็เข้าไม่ได้ออกก็ไม่ได้กลับตัวก็ไม่ได้

ปีนอีท่าไหนเดี๋ยวก่อน
นะเราตกใจกับอาการที่เขาติดฝ้าไม่พอนะ
ตกใจด้วยอีกว่าว่าขโมยคนนี้อายุเพียงแค่สิบสี่ปีคุณชนะ โอ้น้องเอ้ย
ยังเป็นเด็กน้อยอยู่เลยอะชอบทำตัวเป็นตีนแมวลักเล็กขโมยน้อยแบบนี้นะคะ
คือพ่อค้าแม่ค้าแถวตลาดเขาเล่าให้ฟังแบบนั้นน่ะ ครับอะ
คนที่เจอเหตุการณ์นี้เป็นคนแรกนะครับก็คือพี่พัชชาครับ
เธอบอกว่าตอนนั้นกำลังนั่งกินหมูทะ อ่าหมูทะหมูทะคือหมูกระทะ
กำลังกินอย่างเพลิดเพลินอยู่ข้างร้านนั่นแหละ
เธอได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือในร้านขายโทรศัพท์
ช่วยด้วยช่วยด้ว ย จ้า
เอางี้ละกันเธอก็ไม่แน่ใจมันเสียงนี่มันมาจากไหนกันแน่
เธอก็เลยไปดูใกล้ไปฟังใกล้สุดท้ายมันมาจากไอ้ร้านขายโทรศัพท์นั่นแหละครับ
ก็เลยโทรไปแจ้งเจ้าของร้านให้มาเปิดดูหน่อย
เจ้าของร้านก็คือพี่รัตนาพรนะคะ
บอกว่าตอนเปิดร้านเข้าไปเนี่ย
เจอเด็กแล้วก็ถามว่าเข้ามาทำอะไร

เอาแต่ร้องขอความช่วยเหลือ
ก็เลยอาแจ้งพลเมืองดีที่อยู่แถวนั้นให้มาช่วยอีกแรง
ใช้เวลากว่าชั่วโมงคุณผู้ชม
จึงพาหนูน้อยหัวขโมยนี้ลงมาได้
อยากให้ดูตอนที่แบบช่วยเหลือจังเลย

โอ้โหเรียกได้ว่าพึ่งพาหลายคนอะ

ทีนี้เราก็อยากรู้นะว่าน้องเข้ามาขโมยจริงหรือเปล่า

ก็อยู่ข้างบนไงติดฝ้าติดเหล็กนู่นไง
อันนี้ไม่ใช่ภาพแบบว่าถ่ายติดวิญญาณนะคุณผู้ชม

ใช่สุดท้ายช่วยลงมาได้ตำรวจก็ต้องทำงานต่อแล้วค่ะ
ถูกต้องครับตำรวจก็นำตัวเด็กคนนี้ไปสอบสวน

บุกรุกเคหาสถานในยามวิการและพยายามลักทรัพย์
ตอนนี้เนี่ยก็เตรียมจะส่งตัวเด็กเนี่ยไปที่ศาลเด็กและเยาวชน
จังหวัดนครราชศรีมาเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป

อนาคตนะคะยังไงก็ฝากผู้แม่ผู้ปกครองด้วยนะคะ
ดูแลบุตรหลานของท่านนะคะ
ไหนพักกายพักใจก่อน
พักกันสักแป๊บคุณผู้ชมยังส่งข้อความมาได้นะ

ช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันแป๊บเดียว
ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว
อะบ้านไหนมีลูกเด็กเล็กแดง

โอ้พูดอะไรที่มันไม่เข้าหูพูดผิดพูดเพี้ยนมา

แม่เป็นไร แม่วิจิ
เฮ้ยลูก

เมียพี่มีชู้

ก่อนชาวบ้านจะรู้เนี่ยลูกรู้ก่อนเพื่อนเลยนะ

เอาอยู่บอกแม่มีกิ๊กเอาตายแล้วตายแล้ว
งานนี้แม่อยู่ไม่ได้ต้องเคลียร์แล้วนะคะ

เพื่อนแม่ชื่อกิ๊ก อ๋อเพื่อนชื่อกิ๊ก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

ค่ะก็อยากจะให้แฟนรายการคู่กัดสะบัดข่าว
มีความสุขประสบความสำเร็จในชีวิตทุกด้านเลยเฉพาะ
ค้าขายให้รุ่งเรืองแห้งกันค่ะ
เงินทองมั่งมีไหลมาเทมานะจ๊ะ

ในรายการคู่กัดสะบัดข่าวนะครับ
ถ้าวันจันทร์จนถึงวันศุกร์เนี่ย

ส่วนเสาร์เจอกันตอนสี่โมงเย็น
และวันอาทิตย์สุดพิเศษจริง
เจอกับคู่กัดคู่นี้เลย
พี่เอชายาและพี่ฝนธนสุนทรสี่โมงเย็นเหมือนกัน

ลากันไปด้วยคลิปน่ารักรับตรุษจีนนะครับ
โอ้โหสุนัขคู่นี้
เชิดสิงโตตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งโอ้ตีกอง
โอ้โหอย่างมันอย่างเก่งเลยล่ะ

แล้วติดตามกันต่อในข่าวเย็นไทยรัฐนะคะ

สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป